สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะ เรามาเกะกะกันที่กองรายการใหม่ป้ายแดงทางไทยรัฐทีวีนั่นคือรายการแม่ว่าได้ค่ะ
พบกับแม่ว่าได้ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาบ่ายสองโมงครึ่งเริ่ม สอง มีนาคมนี้ ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
มีแม่ด้านะคะนี่แม่ด้าอยู่นี้นะคะแล้วก็มีแม่หนิงนะคะ
กะเกะกะ หรอ นี่คือเป็นตากล้องเองทุกอย่างเองเลยเหรอ เออเลิศ ไม่แล้วคุณทำอะไรอยู่ ใช่เขาให้ถ่ายมือถือไง

นะพี่ด้าเริ่มก่อน ถามเลยว่าหนิงปกติเธอกินเค้กอะหน้าที่แตกที่สุดเธอกินเค้กนะ เค้ก ไม่ดู
วันหลังแม่กินแล้วแม่ไม่ชวนได้ยังไงอะถ้าเค้ก
แม่ว่าได้ก็เป็นรายการที่คือแม่จะต้องว่าได้ทุกอย่างเจ้าของร้านกาแฟแม่ว่าได้
ร้านอยู่แจ้งวัฒนะปากเกร็ดยี่สิบเก้า ครับ เข้าซอยมา หนึ่งร้อย เมตร

มีแฟนยังอะ อะเห็นแล้วเธอไม่ช้าฉันเห็นเลยแวบแรกแวบแรกก็คือแม่ว่าได้จริงแม่ว่าได้

รายการช่วงอย่าให้แม่เผลอ
ผม แต่พูดจริงๆเวลาที่เวลากลุ่มแม่
ผู้ชายนี่เมาส์ผู้หญิงเป็นอย่างเยอะจ้ะเดี๋ยวนี้ผู้หญิงเขาก็เมา

แฟนเด็กอะแฟนเด็ก แฟนเด็กเหรอ ดีค่ะ

อะไรนะคะ แม่ได้แม่ว่าได้ ได้

แน่นอนค่ะแต่ว่าตอนนี้เราตามไปกิน

พอตามแม่ว่าได้ไปกินกาแฟ
แต่เจ้าของร้านกินไม่ได้เนาะแม้ว่าได้ค่ะ